ต่อกันที่ช่วงของการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจ

เช้าวันนี้ไปพบกับคุณสินทนันบุญยอดนะครับ
มากับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ทั้งเรื่องของหุ้นตัวใหญ่ที่มีการทำการซื้อคืนหุ้นนะครับ

ผมซื้อหุ้นคืนแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวได้ดีครับ
เมื่อคืนนี้ก็มีการปรับเพิ่มการคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ปรับเพิ่มทั่วโลกคือถ้าไปดูรายละเอียดเนี่ย
ทั้งอเมริกาก็เพิ่มนะฮะทั้งยุโรปอาเซียนบ้านเราก็ปรับเพิ่ม
เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่เป็นของปีนี้นะครับเดี๋ยวปีหน้าผมว่าก็ต้องมีการคาดการณ์ออกมาแล้วช่วงปลายปี
โอ้โหน่าจะเติบโตดีครับ และมาดูเมื่อวานนี้ฮะ โอ้โหนี่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ใช่นะครับ ตลาดหุ้นไทย
ใช่ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยปิดอยู่ระดับเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้ละ โอ้เป็นครั้งแรกใน สอง ทศวรรษนะ
โอ้โหนี่แล้วรอบ ยี่สิบ ปีนะ ฮะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกจุดเก้าห้า จุดนะครับคุณผู้ชมยี่สิบ ปีนะ ใช่
แล้วก็เมื่อวานนี้วันเดียวในบวกมา สิบสี่ จุด ช่วงเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหตลาดยังนิ่ง ๆ นะ
เหงาๆอยู่นะตอนเช้า ซึมซึม เงา คนที่กำลังจะจดจ้องๆเฮ้ยโหวันนี้แล้ววะ ซื้อดีไม่ดี
เมื่อวานนี้มูลค่าการซื้อขายนี่ แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้าน เยอะทีเดียวนะ โอ้โหค่อนข้างสูงนะฮะ
พีคนี่ก็ประมาณแสนล้าน โดยปกติเนี่ยตลาดหุ้นไทยจะเทรดกันอยู่ประมาณ สี่หมื่น
ล้าน ปีนี้นะครับ ค่าเฉลี่ย นะครับแต่เคยสูงสุดเนี่ยประมาณแสนล้าน อืมเฉลี่ยเฉลี่ย ครับอ่า
ตอนนี้เมื่อวานนี้ แปดหมื่นหนึ่งพัน นี่ถือว่าเยอะทีเดียว แล้วประเด็นสำคัญก็คือช่วง
ตอนตลาดปิดพักเที่ยงนะฮะทางนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการประกาศว่าเดือนมิถุนายนปีหน้า
จะประกาศวันเลือกตั้ง ซึ่งน่าจะเลือกตั้งได้ไวที่สุดประมาณเดือนพฤศจิกา ปีหน้า โอ้
เป็นข่าวดีของบ้านเรานะ คึกคักฮะเพราะว่าเรามาดูปริมาณการซื้อขายแยก
ตามกลุ่มนักลงทุนเนี่ยก็จะเห็นว่าแหมคนที่กระเป๋าหนักสองคนนะฮะ
ก็คือนักทุนในนักทุนสถาบันในประเทศ นะครับแล้วก็นักทุนต่างชาติก็ซื้อสุทธิเข้ามาเนี่ยครับ
นักลงทุนสถาบันนี้ซื้อไปพันหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหกล้าน
นักลงทุนต่างชาตินี่ซื้อไป สองพันสามร้อยสิบสาม ล้านนะครับ
นักลงทุนรายย่อยขายออกมานะ สี่พันห้าร้อย กว่าล้าน โอ้ โอ้โห
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าอีกตัวนึงก็ไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันนะครับ
หุ้นที่ผมว่าหลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว
เพราะฉะนั้นจะมีบริษัทชั้นนำของบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าเข้ามาระดมทุน
มาระดมทุนอาจจะอยากจะขยายธุรกิจ

เพราะฉะนั้นคุณสามารถไปเป็นเจ้าของร่วมกับเขาได้นะครับ

สีทาบ้าน นะครับ สีทาบ้านฮะ
เมื่อวานนี้เปิดมานี้บวกไป สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
Market Cap นี่ หกหมื่นห้าพัน กว่าล้าน
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเห็นภาพว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย
ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยก็อยู่ใกล้ชิดชีวิตคุณนั่นแหละ ครับอ่า

หรือเคยได้เห็นโฆษณาคุณปัญญา
ต้องเคยเห็นแน่นอนสีทาบ้านที่คุณปัญญานะ

ก็เมื่อวานเข้าตลาดเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าเกิดใครสนใจอาจจะต้องลองไปศึกษาข้อมูลบริษัทนิดนึงว่าเฮ้ย
เขาจะขยายธุรกิจไปทางไหนจะไป ต่างประเทศหรือเปล่า อืม
แล้วเราอยากจะเป็นส่วนร่วมกับธุรกิจเขาไหม

เพราะฉะนั้นตัวขับเคลื่อนสำคัญเนี่ยครับอย่างการเลือกตั้งเนี่ย
ทำให้เรามองภาพเศรษฐกิจของปีหน้าเนี่ย

เพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยในอดีตเนี่ย

หลังจากนั้นเนี่ยพอตลาดหุ้นเดินดำเนินมาเรื่อย

เพราะฉะนั้นเมื่อตัวขับเคลื่อนทางด้านการเลือกตั้งมาใช่ไหม

ก็บางคนก็เริ่มบอกว่า หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย จุด
ไม่แน่เรื่องเลือกตั้งเดี๋ยวปีหน้าก็ยิ่งใกล้ๆก็ยิ่งคึกคักกันไปอีกนะครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นอีกเครื่องยนต์หนึ่งแหละ
ที่จะช่วยขับเคลื่อเศรษฐกิจให้เติบโตได้ดี

เพราะฉะนั้นการบริโภควันนี้เราเลยเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมดี กว่า อ๋ออ่า
การบริโภคเนี่ยคือคุณต้องใช้จ่ายใช่ไหม

แต่ตัวเลขตัวหนึ่งที่ปรับที่เพิ่งออกมานะครับ

เอามาให้ดูก็คือตัวเลขหนี้ครัวเรือน

ความหมายจริงๆก็คือว่าเขาจะเอาหนี้ครัวเรือนเข้าไปสำรวจแล้วฮะว่า
แต่ละครอบครัวเนี่ยมีหนี้สินเฉลี่ยละคนกี่บาท

ตั้งแต่ปี ห้าห้า เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ต้องบอกว่าจริงหนี้ครัวเรือนบ้านเราเริ่มปรับตัวสูง
ตั้งประมาณปี ห้าสี่ ช่วงนโยบายรถยนต์คันแรก
เป็นหนี้เยอะขึ้น เป็นหนี้เยอะขึ้นนะฮะแล้วก็ไปเจอเรื่องของน้ำท่วมอีก
คนก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมาซ่อมแซมบ้าน
สรุปเลยละกันปีนี้ลดลงไหมครับน้องมาร์ค
ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณสัก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถือว่า
โอ้โหนี่ก็ต้องอันนี้เป็นตัวเลขของปี ห้าแปด ช่วงที่พีคเลยนะฮะ จะเห็นว่า
หนี้ที่เยอะที่สุดจะเป็นหนี้เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภค
ท่านผู้ชมก็เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยของกินของใช้นะ
โทรส่งโทรศัพท์เสื้อผงเสื้อผ้า
ต้องใช้ในชีวิตประจำวันกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอย่างนั้น
มีค่าเช่าบ้านนะตัวถัดไปก็คือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ซื้อบ้านที่ดินนะครับใช้ในการทำการเกษตร

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือหนี้ของเรานั่นเอง ถูกต้องครับ
แต่เมื่อตัวเลขของหนี้ลดลง

แต่พอเงินมาปุ๊บ เจ้าหนี้ มารอหน้าบ้านแล้ว ก็จ่าย หนี้

จับ ในกระเป๋ามากขึ้น ในกระเป๋ามากขึ้น เมื่อคนมีเงินใช้เงินมากขึ้นเศรษฐกิจก็จะขับเคลื่อนได้ ดี มากขึ้นนะครับถูก ต้องครับ ผมว่านี่เป็นอีกประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามครับว่าช่วงสองเดือนเศษที่เหลือของปีนี้เนี่ยเนี่ย
จะช่วยดันตลาดหุ้นได้ดีไหมช่วงปลายปี
เนี่ยถ้าไม่ได้ซื้อจำเป็นแล้วฮะ เพราะว่ามันพันเจ็ดแล้ว ใช่
นะครับเหลือเวลาอีกสองเดือนเศษก็ต้องเริ่มทยอยลงทุนแล้ว

ขอบคุณทั้งสองท่านครับสำหรับคำแนะนำในเช้าวันนี้ครับ